ดูเรื่องราวที่ว่ากันว่าแหมคนไว้ใจร้ายที่สุดอีกแล้วนะฮะ
เจ้าของร้านคาแคร์เขาถูกคนร้ายเข้าไปงัดทรัพย์สินในบ้านเขามูลค่าเยอะแยะมากมาย
สุดท้ายเนี่ยภาพที่มันปรากฏคือเขาจำได้ว่ามันคืออดีตลูกจ้างที่เคยมาทำงาน
เคยให้ออกไปแล้วไม่มีงานทำกลับมาทำงานใหม่ก็ให้ทำ
ตามไปจับกลุ่มได้ในป่ายังปากแข็งเสียงแข็งเฮ้ยผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ขโมย
แต่ยอมจำนวนเพราะอะไรเสื้อที่เอาโพกหัวเนี่ยเป็นเสื้อของเจ้าของบ้านเขา
โป๊แตกมาก ค่ะ เขาจำได้ ไปดูภาพครับ
จำได้เสื้อหนูค่ะ มาแล้วเอาเสื้อเขาอีก เออมันเอาเสื้ออยู่ในห้องพันด้วยค่ะเสื้อหนู
หวายก็เห็นว่าตั้งแต่คนตู้หวาย ไปเปิดออกหมดเลย แจมือใส่ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะวิ่งเอาแจมือใส่
เดี๋ยวพาไปของกลางเดี๋ยวพาไปของกลาง
แต่เสื้อที่โพกอยู่กับเสื้อของเจ้าของเขาเขาจำได้ลืมหรือเปล่า ค่ะ
สุดท้ายผมขอโทษครับยกมือผมไม่ได้ตั้งใจ โป๊แตกแยกโรงพักสตึกมากค่ะ
ผู้เสียหายเจ้าของร้านคาแคร์คือนางสาวพุทธชาติเขาบอกว่าโอ๊ยนายวัลลบเนี่ยนะ
เขาเนี่ยเป็นคนร้ายถึงแม้จะเอาเสื้ออำพลางใบหน้าแต่หนูจำได้เพราะมันเสื้อของหนู
ก่อเหตุลักษัพแหมพอมาถึงหน้าซีดเสียงอ่อยเลยเพราะเขาบอกว่าก็เสื้อที่โพกอยู่เสื้อหนู
จำนวนยกมือไหว้ขอโทษและตำรวจก็พาไปตรวจยึดของกลางที่ซ่อนไว้ในกำแพงบ้านนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเขาบอกว่าชาวบ้านโทรแจ้งตำรวจเพราะว่ามีโจรเนี่ยขึ้นบ้านของนางพุทธชาติ
ในซอยข้างร้านสมัยเนื้อย่างหมู่สิบเจ็ดนิคมสมบูรณ์ตำบลนิคมอำเภอสตึกที่จังหวัดบุรีรัมย์
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบไม่พบตัวคนร้ายเพราะว่าหลบหนีไปแล้ว
กระจายกำลังตามหาจนไปเจอว่าซ่อนอยู่ในป่ายูคาลิปตัสนะฮะแล้วคุมตัวมาสอบสวนสอบปากคำ
ตอนแรกเนี่ยนายวัลลบก็ยังปฏิเสธเสียงแข็งยอมไม่ยอมจำนวนอะไรฮะ
สุดท้ายเนี่ยผู้เสียหายเขาเดินทางมาชี้ตัวก็เนี่ยแหละคนนี้แหละที่มันยอมเพราะอะไรกันนั่นน่ะ
เสื้อหนูโพกอยู่นั่นน่ะจำได้มาจากตู้ นายบรรลบก็เลยสารภาพยกมือไหว้บอกว่า
ไม่ได้ตั้งใจขโมยครับ จริงเนี่ยนะจะไปหาหนูนาตามทุ่งนา
แล้วเห็นบ้านของในจ้างเก่าก็เลยแบบแวบขึ้นมามันต้องมีของมีค่าอยู่ข้างใน
เพราะเคยทำงานต้องการเงินไปใช้จ่ายที่สำคัญต้องการเอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ
ค่ะนะฮะก็เลยเนี่ยฮะหน้ามืดตามัวขึ้นมานะฮะ
เจ้าของร้านเขาบอกว่านายวัลลบเนี่ยเคยทำงานที่ร้านแล้วหนึ่งครั้งถูกให้ออกไปปีก่อน
กลับมาของานใหม่สงสารก็เลยให้ทำต่อแต่สุดท้ายเนี่ยนะอุตส่าห์ไว้ใจกลับไปขโมยของภายในร้านครับ
แล้วก็ที่สำคัญในรถของลูกค้าก็ไปขโมยไล่ออกไปรอบสองเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา
เพราะไปขโมยของในรถของลูกค้าที่เอาไปล้างไม่คิดว่าจะย้อนกลับไปทำแบบนี้อีก
แล้วไปขโมยทรัพย์สินมีค่าเป็นเครื่องเพชรนาฬิกาแบรนด์เนมทองคำต่างๆมูลค่าห้าแสนบาท
โชคดีมีชาวบ้านเห็นแจ้งตำรวจตำรวจก็ทำงานเร็วสามารถจับกลุ่มในเดี่ยวได้
หรือว่านายวรบนี่แหละนะฮะก็ถูกตั้งข้อหาไปนะฮะ
ลักทรัพย์ในเคหาสถานแล้วก็เสพยาเสพติดประเภทหนึ่งก็คือยาบ้า
ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ